การเจาะลึกประเด็นร้อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูในวันนี้ครับ

ทำงานรับจ้างในการขับรถบรรทุกน้ำมัน

แต่ที่ผ่านมาเขามีการทะเลาะกัน
ล่าสุดนะฮะฝ่ายหนึ่งขับรถไปถึงห้องของฝ่ายหนึ่ง
เอาปืนที่บอกว่าเป็นปืนปลอมเนี่ยจะไปเจาะยิงเขา
แต่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงหรือว่าปืนปลอม
เพราะว่าหันกระบอกปืนไปเหมือนจะยิงใส่เขา
เขาป้องกันตัวเอาปืนยิงเป็นปืนจริงนะครับ
ยิงสวนกลับไปฝ่ายปืนปลอมเสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ กล้องวงจรปิดจับภาพนายสุวิทย์สิงห์เผือกอายุ สามสิบเอ็ด ปี อาชีพรับจ้างขับรถบรรทุกน้ำมันคลังน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ถูกเพื่อนที่ทำงานเดียวกันยิงทะลุอกนั่งหายใจรวยรินก่อนสิ้นลม ตำรวจสภ.เสาไห้รุดไปตรวจสอบพบนายสุวิทย์
เข้าท้องทะลุหลังและที่แขนอีกสองนัดข้างตัวพบปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกตกอยู่
จึงทำการบันทึกเป็นหลักฐานส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หลบหนีนั่งรอมอบตัวในห้องเช่า
เขาคือว่าที่ร้อยตรีถิมรวัตรภูหัดนาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
อาชีพรับจ้างขับรถบรรทุกน้ำมันอยู่บริษัทเดียวกันกับผู้ตาย
และยังมีตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองบัวจังหวัดกาฬสินธุ์
จึงนำตัวมาสอบสวน
ตำรวจตรวจกล้องวงจรปิดตอนหัวค่ำ
พบว่าผู้ตายขับรถเก๋งมาหามือปืนถึงที่ห้อง
พอมาถึงก็ตรงปรีเข้าไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ก่อนจะเดินกลับออกมาพร้อมใช้มือกุมท้องที่เปียกโชคไปด้วยเลือด

แม่ค้าร้านขายของชำใต้ตึกให้การ
บอกว่าทั้งคู่มีปัญหาทะเลาะกันมานาน
นายสุวิทย์มาท้าทายคนยิงถึงที่ห้อง
พกปืนมาด้วยแต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นปืนปลอม
พอมาถึงก็ทำท่าเล็งยิงปืนใส่
สุดท้ายเจอปืนจริงยิงสวน มึงออกมาก็แค่นั้นแหละหนูได้ยินว่า มึงออกมาเรารู้แล้วว่าต้องมีเรื่องเราก็เลยโทรแจ้งตำรวจ ค่ะก็ได้ยินเสียงปืนค่ะเขายิงแล้วไม่รู้ใครยิงใคร
ขณะที่เพื่อนของผู้ก่อเหตุบอกว่าตั้งแต่รู้จักกันมา

แต่เคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน

ขอโทษบอกเป็นอารมณ์ชั่ววูบและป้องกันตัว
ด้านธีมรวัตรยืนกรานไม่ได้ตั้งใจฆ่า

ไม่คิดว่าสุวิทย์จะเอาปืนปลอมมาขู่และบุกมาถึงบ้านแบบนี้
ถ้าเป็นปืนจริงตนน่าจะถูกยิงก่อนและคงตายไปแล้ว
นานนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีไม่คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากผู้ต้องหาให้การรับสารภาพและไม่
จนได้ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน